ฝาเดียว อ่าดื่มแล้วส่งไปทั้งหมดอ่าหนึ่งฝาครับ ส่งฝาเดียวครับ อยู่ที่ศาลาประชาคมหมู่บ้านครับ
ขนาดคนได้ล้านเขายังส่งมาแค่ฝาเดียว

และเราไม่อยากให้คุณพลาดโอกาสนี้
เพราะบาวแดงเขาแจกต่อถึงสิ้นปี
จะฝาบาวแดงหรือฝาคันโซคูณสองก็ส่งมาเลย
เพราะผู้โชคดีฝาเดียวคนต่อไปอาจเป็นคุณ
คาราบาวแดงสิบบาทคุ้มสุดได้ลุ้นมากกว่า เย้ บาว แดง ช่วยคนไทยสร้าง อาชีพ ปีส อง โอ้โห ใช่ไหม บาว แดงช่วยคนไทย สร้าง อาชีพปีสองโอ้ยโค้งสุดท้ายแล้วนะ เหลืออีกแค่สองวันเท่านั้นเองก็จะเลิกดีค่ะที่จะจับ
ทองล้านให้ผู้โชคดีคนที่สี่กับเบาแดงนี้แล้ว เออต้องบอกเลยนะน้องใบตองคุณชิ

คุณพรมสวัสดิ์นาที จากจังหวัดนครสวรรค์ กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดง

ผู้โชคดีได้แก
กันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่
กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ยินดียินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ

สำหรับใครที่อยากจะโชคดีแบบนี้

เพียงแค่ทำให้ถูกต้องตามกติกาเขียนบีบส่งส่งมาตามที่
ที่ขึ้นหน้าจอนี้ย้ำกันเลยว่าส่งมากก็มีสิทธิ์มาก

ผู้โชคดีทองล้านคนต่อไปอาจเป็นคุณ

จะได้เจอกับเศรษฐีทองล้านคนต่อไป

ใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้อย่ารอช้า
ใกล้แล้วทองล้าน ใกล้แล้ว

รีบไงมันใกล้แล้วรีบเลยรีบเลย